เปิดปากกับภาคภูมิ

ผมเป็นคนเขียนไทยลัฐธรรมดี
เปิดปากกับภาค

ได้ออกมาแสดงเจตจำนงของเขาแล้ว

เปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้ตามกันต่อฮะการเมืองไทย

มันต้องดูกันต่อยาวนี่เป็นช่วงเวลาที่กำลังรอการประกาศผล
อย่างเป็นทางการของกกตนะฮะหลังจากเลือกตั้งนะครับกกตมีเวลาหกสิบวัน
จากนั้นตามขั้นตอนเนี่ยก็จะมีการประชุมกันของสภาผู้แทน
เพื่อเลือกประธานสภาผู้แทนที่จะเป็นประธานรัฐสภาด้วย
แล้วประธานรัฐสภา ก็จะเรียกประชุมรัฐสภาทั้งสสสวมาโหวตเลือกนายกกัน
ตอนนี้เนี่ย สังคมไทยกำลังพูดคุยกันเยอะว่าเออตกลงแล้ว
พรรคที่ได้สสอันดับหนึ่งณขณะนี้อย่างพรรคก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบสองที่นั่ง
แล้วก้าวไกลโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคนะฮะ
ซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคด้วย บอกโทรไปต่อสายกับอีกห้าพรรคการเมืองร่วมกัน
ในการจะจัดตั้งรัฐบาลสามร้อยสิบเสียงแต่คำถามก็คือว่า
มันยังไม่พอในการโหวตเลือกนายกนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณพิธาบอกด้วยว่ายังไม่จำเป็นต้องดึงพักอื่น
โดยเฉพาะภูมิใจไทยที่ได้อีกเจ็ดสิบเสียงเนี่ยเข้ามาร่วม
ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหโหวตเลือกนายกนี่เสียงเกินสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงแล้ว
คำถามมันพุ่งเป้ามาที่สมาชิกวุฒิสภาสองร้อยห้าสิบคนทันที
เพราะขณะนี้บทเฉพาะการของรัฐธรรมนูลยังอยู่ในช่วงห้าปีนะฮะ
ที่ให้สวเนี่ยร่วมโหวตเลือกนายกกับสสด้วย
โดยเฉพาะสองสามวันมานี้ อาจารย์วันชัยสอนสิริหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภา
ให้สัมภาษณ์หลายครั้งหลายที่
เมื่อวานนี้ก็เพิ่งคุยกับผมในเปิดปากกับภาคภูมิ
คุยทางโทรศัพท์ได้ไม่กี่นาทีแม่
ผมก็เลยอยากจะเอาให้ชัดอีกสักรอบนึง
ก่อนหน้านี้เคยเชิญท่านมาพูดคุยครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ

วันนี้คุยกับ อาจารย์วันชัยสอนสิริสมาชิกวุฒิสภาครับ

วันนี้ขอเชิญมาใหม่ครับอาจารย์

แล้วผมก็ว่าสวมีตรงไหนน่ะ ที่ไปสวนกระแส ไม่มี
เพียงแต่เราไปจับบางเรื่องบางประเด็นแล้วไม่ได้ดังใจ
เหมือนคนที่มากล่าวหาหรือโจมตี ครับ แม้แต่พุ่งมาที่ตัวผมเนี่ย
ผมก็พูดตนโดยหลักการธรรมดาธรรมดา ไม่ได้มีข้อรังเกียจ อ่า
ลังงอนอะไรกับพรรคก้าวไกลผมคุยกับคุณภาคภูมินอกนอกรายการ
โดยส่วนตัวนี่ผมเป็นแฟนคลับพรรคก้าวไกล อ้าว ผมไม่ว่าจริงเหรออาจารย์
ผมไม่ใช่มาพูดดัดจริตตอแหลอะไรหน้าจอเนี่ย ผม เป็นแฟนคลับพรรคก้าว ไกล
ชอบเลยบอกตรง ๆผมไม่ได้ ดัดจริตพูด ผมเนี่ย ครับ
ผมไม่อยากเอ่ยชื่อเพื่อนสมาชิกบางคนที่นั่งใกล้กัน
ผมเป็นคนที่ชอบดูการอภิปรายของก้าวไกลนี่ ชะกัน
ชะกันของฉกาจฉกรรจ์ของหลายๆคน นะ ครับ
อย่างอาจารย์ปิยบุตรนี่บอกตรงผมเป็นคนตามทางวิชาการการพูดอภิปรายเนี่ย
ผมจะบอกโอ้โหเวลาพูดนี่ผมชอบ อาจารย์นะแม้แต่คุณโรมอภิปราย
แม้แต่คนอภิปรายไม่ไว้วางใจ ผมจะบอกเฮ้ยการเมืองมันต้องแบบนี้
การเมืองมันต้องคนรุ่นนี้ แล้วการเมืองมันต้อง
แบบเนื้อเนื้อไม่ใช่ลีลาวาทกรรมโฉงชางเหมือนโบราณ
ผมบอกตรงตรงว่าผมชอบและผมอยากให้
มีการเมืองในลักษณะแบบนี้ นี่บอกคุณตรงๆเลย
ไม่ได้มีข้อลังเกียจเดียดฉันไม่ได้ชอบพรรคนั้นพรรคนี้
ในอดีตเนี่ยถอยไปสี่ห้าปีเนี่ย ผมอาจจะชอบพักนั้น
ไม่ชอบพักนี้ไม่ชอบสีนั้นเกลียดสีนี้ แต่วันเวลาที่อายุเรามากขึ้น
แล้วก็เรามีงานที่เราทำแล้วเห็นบทบาทในติดขอบเวทีมากขึ้น
เพราะฉะนั้นบ้านเมืองเนี่ยมันจะต้องปลองดองบ้านเมืองมันต้องสมานฉัน
บ้านเมืองมันต้องอยู่ด้วยกันหลากสีหลากกลุ่มหลากคน
อาจารย์ไม่ได้มาบอกกับเราในวันนี้ว่าชอบก้าวไกลเนี่ย
ติดตามงานของเขาที่เป็นแฟนคลับเขาเพราะว่าทัวร์มาลงอาจารย์เยอะเหลือเกินในวันสองวัน
ไม่ได้สนใจเลยเพราะว่าผมถือว่าถ้าเราเดินไปถ้ำกลางสายฝนเนี่ยมันต้องเปียก
แล้วถ้าผมอยากจะให้คนรักผมก็ต้องไปบวชดิผมมาทำงานการเมืองทำไม
หรือไม่งั้นทำงานการเมืองก็ได้แต่เขาอยู่เฉย
แต่ นั้นไม่ใช่ ผมคนไม่ด่าผมถือว่าการด่าการรัก ในทางการเมืองเป็นเรื่องปกติก็คนคนก็ไม่ด่าถ้าคุณอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยครับ
วันนี้ที่เขาชอบเขาก็รักวันนี้ไม่ได้ถูกใจ ไม่ได้มีส่วนใดเลย ครับ
ผมดูเสร็จถามว่าโกรธเกลียดใครไหมจะไปฟ้องร้องดำเนินคดีกับใครไหมครับ
บางคนโทรศัพท์มาเห็นอกเห็นใจ ผมเรียนกับคุณตรงตรง

ผมไม่รู้สึกอะไร ผมถือว่าเราเองยังวิพากษ์วิจารณ์คนนู้นคนนี้ได้ ครับ
คนอื่นต้องวิพากษ์วิจารณ์เราได้คนอื่นต้องด่าเราได้ตำหนิเราได้
ไม่ไม่มีอะไรชนิดที่ว่าเฮ้ยเป็นทนายความแล้วใครว่าเรานี่เราต้องไปฟ้อง
อาจารย์ครับที่บอกว่าเป็นเป็นแฟนคลับแล้วชื่นชอบติดตามผลงานดูก้าวไกลเขาแล้วเนี่ย
โอ้โหชอบเนี่ยชอบในเรื่องของการอภิปรายลีลาการทำงานหรือ
นโยบายอุดมการแนวคิดต่างอันนั้นชอบไหมหรือว่ายังไง
ทั้งนโยบายทั้งแนวคิดอุดมการณ์บางส่วนชอบบางส่วนอาจจะไม่ใช่
มันเรามันไม่มีทุกอย่างแม้แต่เพื่อไทยพลังประชารัฐ
บางอันแม้แต่รายการคุณบางส่วนเราก็ชอบบาง ส่วนเราก็ไม่ชอบครับ
เพราะฉะนั้นจะไปเหมารวมไม่ได้คนบางคนเราชอบ บางคนมันก้าวร้าว ครับ
แต่โดยหลักการผมตอบเลยว่าผมชอบบทบาทการทำงานของเขา
และไม่ได้มีอคติเลย แม้แต่ลูกเต้าถามผมว่าพ่อจะไปเลือกใคร
ยังไงลูกชอบใครเลือกเลย ครับ ไม่เคยไปวิพากษ์ถึงก้าวไกลว่าไม่ดี
อย่าไปเลือกลูก no
บางทีถ้าบอกยกเลิกไปมันอาจจะมากไปหรือเปล่า

ยกเลิกก็ดูสิว่าพอดีกันอันไหนเป็นยังไง

ทุกอย่างเนี่ยมันสามารถปรับแก้ได้แล้วถึงเวลาจริง
เวลาทุกอย่างที่จะเข้าสภาเนี่ย
มันก็ไม่ได้ผ่านโดยก้าวไกลอย่างเดียว
มันก็ต้องตั้งกรรมาธิการพักร่วมแล้วก็ไประดมความเห็นกัน
จนกระทั่งเป๊ะแล้วมันลงตัว
แสดงว่าส่วนตัวเนี่ยถ้าจะเป็นการ
เฉพาะนโยบายเรื่องการแก้ไขมาตรา

แม้แต่เรื่องเกณฑ์ทหารแม้แต่เรื่องอะไรที่นั่น

อะไรอะไรบอกตรงผมไม่ได้ติดใจอะไรเลย
แล้วไม่ได้มีอคติเป็นการส่วนตัว
บางเรื่องก็ดูผ่านๆ บางเรื่องก็ฟังว่า อืม

คนคนรุ่นเขากับรุ่นผมมันจะไปคิดเหมือนกันได้อย่างไร
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลง
ตัวคุณพิธาแล้วฮะถ้าตัวบุคคลตัวคุณพิธาถ้าจะเป็นนายกติด

เพียงแต่ผมเรียนไง ถ้าคุณพิธาจะเป็นนายก ครับ ครับ
ถึงเวลาจริงมันก็จะต้องมีการดีเบต

ในขณะนี้ผมยังไม่เห็นมีปัญหาอะไร

และประการต่อมานโยบายต่างๆที่จะต้องเอามา

เหมือนเวลาคุณจะไปเลือกตั้งวันที่สิบสี่

ใช่ป่ะเฮ้ยคนนี้มันใครวะลูกประวัติมันเป็นยังไงใช่ไหมแล้วเออ
เวลาจะโหวตนายกขณะนี้ตอบเลยด้วยหลักการไม่มีอะไร
เอาละครับเดี๋ยวผมขอพักครู่เดียวฮะอาจารย์

เดี๋ยวมาถามต่อว่าไม่มีอะไร
แต่เมื่อวานเนี่ยโอ้โหคนแบบวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
เอ้าสววัญชัยบอกไม่มีอะไร

เนี่ยฮะทัวร์ลงเยอะเลยใช่ไหมฮะ
อาจารย์ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอธิบายให้ฟังหน่อยว่า

แล้วถ้าหัวหน้าพักเก้าไกลที่ชื่อพิธา

ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนี่คือจุดยืนของผมชัดเจน
เกินสองร้อยห้าสิบคือสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงของสอสอขึ้นไป
ถ้าใครรวมถ้าสมมุติว่าซีกผลเอกประยุทธ์เนี่ยเอาชัดเลย
รวมได้เกินกว่าสองร้อยห้าสิบเอ็ดเราก็ต้องเลือก
สววัญชัยโหวตเลือกให้เลย แน่นอนแต่ในขณะเดียวกัน
กลุ่มเพื่อไทยรวมกันแล้วได้เกินกว่าสองร้อยห้าสิบเอ็ดผมก็เลือก
ไม่ว่าเขาจะเสนอชื่อแพทองทานชื่อเศรษฐาชื่อคุณชัยเกษม
ไม่ว่าจะเสนอชื่อใครนะฮะเราผมโดยจุดยืนของผมชัดเจน
ผมเลือกคนที่รวมเสียงได้ข้างมากและพักการเมืองเหล่านั้นเสนอ
ถ้าเป็นชื่อคุณพิธาจากก้าวไกลโหวตเลือกให้ไหม
ก็ถ้าเสียงส่วนใหญ่เขาเอาผมก็โหวตโดยส่วนตัวผมผมไม่ปฏิเสธไม่ขัดข้อง
ผมถือว่าเมื่อเสียงของประชาชนส่วนใหญ่เขาสนับสนุนและพักการเมืองสนับสนุน
ผมไม่ปฏิเสธในหลักการของผมเนี่ยยึดหลักการเดิม
แล้วก็เป็นหลักประชาธิปไตยและผมเชื่อว่าวิธีการอย่างนี้
ก่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยในบ้านเมือง
แต่ถ้านอกเหนือจากนี้ผมไม่มั่นใจว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ท่านผู้ชมครับนี่คือที่ผมเคยคุยกับอาจารย์วันชัยสอนสิริ
ความจริงวันนั้นมีอาจารย์เสรีสุวรรณภานนท์ด้วย สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานะฮะ
ก็หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเวลาเปลี่ยนใจยังไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมฮะอาจารย์
ไม่เปลี่ยน หลักการนี้เท่าที่ผมคุยไม่ใช่เฉพาะตัวผมนะคุณภาคภูมิ
สวส่วนใหญ่เท่าที่ผมได้มีโอกาสคุยแลกเปลี่ยน หลักการข้อหนึ่งเลยที่พูดกันเนี่ย ครับ อ่า
ใครได้เสียงข้างมากเราควรจะสนับสนุนเป็นหลักการไม่เปลี่ยนเลย นะ ครับ
อันนี้แล้วถามว่าตอนนั้นเนี่ยเราคุยทั้งก่อนเลือกตั้ง แต่หลังเลือกตั้งเนี่ยมีนัดหมายที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันอยู่ต่อ ครับ
ในกลุ่มในสว เราเราเราก็มีการเตรียมพูดคุยกันอยู่หลายกลุ่มพอสมควร
แต่ก่อนเลือกตั้งเนี่ยผมมีโอกาสคุยไม่น้อยกว่า สามสี่ กลุ่ม เขาก็หลักการใครได้เสียงส่วนใหญ่ ครับ
นี่ที่ผมพูดกับคุณเนี่ยก็แปลว่าในหลักการนี้ไม่ได้มีใครเปลี่ยน
หลักการข้อหนึ่งแสดงว่ามีข้อข้ออื่นต่ออีก
ข้ออื่นเขาก็คงต้องดูต่อไปใครจะเป็นนายกเขาก็คงต้องเอามาดู นะคุณสมบัติเป็นยังไง อ่า ครับ
และประการต่อมาเรื่องนโยบายผมว่ามันก็เป็นเรื่องแตกย่อยแต่หลักการข้อหนึ่งไม่เปลี่ยน
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวคุณพิธาคุณอุ้งอิงคุณเศรษฐาหรือใครก็ตามที่จะเป็นนายก
คุณอนุทินถ้าไม่มีประวัติเสียหายไม่ได้มีปัญหาอะไรในในนั้นจริง
ผมว่ายังไงข้อนี้มันก็ต้องผ่านแล้วพักการเมืองส่วนใหญ่เขาก็โอเค
และข้อต่อมานั้นก็คือนโยบายต่างผมเชื่อว่าสวแต่ละคนนั้นเขาก็คงไม่ได้หลับหูหลับตาโหวตแบบตะบี้ตะบันเขาก็ต้อง ดูด้วยเหตุด้วยผล
เพราะฉะนั้นที่อาจารย์บอกไว้เมื่อสิบเอ็ดเมษายนบอกว่าแล้วเดี๋ยวจะไปคุยกับเพื่อนให้ด้วย
จะคุยกันด้วยว่าเออหลักการเนี่ยมันต้องใช้แบบนี้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
พอเวลาคุยกันจริงๆมันแลกเปลี่ยนกัน เวลานั่งคุยกันหลายๆกลุ่มก็แลกเปลี่ยนเฮ้ยเป็นยังไงยังไง ครับ
แล้วเท่าที่ผมฟังมาหลักการนี้ไม่มีใครเปลี่ยน
เดี๋ยวผมขออนุญาตดูตัวเลข ของซีก ที่ทางก้าวไกลเขาบอกเขาโทรไป
แล้วก็เชื้อเชิญกันในการร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลอาจารย์ก็คงจะเห็นแล้วล่ะนะครับ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะ ก้าวไกลตอนนี้สามร้อยสิบเสียงนะครับ
ถ้าเปิดรัฐสภาเพื่อโหวตนายกแล้วเขายังยืนยันว่าเขามีตรงนี้อยู่ในมือ
แล้วเสนอชื่อคุณพิธาให้เป็นนายก อาจารย์วันชัยโหวตไหมฮะ

ไม่รู้เขาก็สองร้อยห้าสิบคนแต่สองร้อยแต่วันชัยสอนสิริเนี่ยครับ
หนึ่งโหวตให้นะในหลักการที่ผมบอก
เพียงแต่ขอดูบางส่วนเล็กนิดหน่อย

เหมือนที่คุณภาคภูมิคุยกับผมตั้งแต่ต้น

ก็ต้องขอจุดในการพิจารณาบางเรื่อง
เช่นนโยบายที่เขาจะเป็นรัฐบาลเป็นนายก
และรวมทั้งประวัติอะไรต่ออะไรต่างทั้งหมด
ซึ่งมันจะต้องแสดงวิสัยทัศน์กันในวันนั้น

แสดงว่าข้อหนึ่งเสียงเสียงข้างมากของสภาผู้แทน
ไป อยู่แล้ว ผมพา อยู่แล้ว อ่า ผ่าน อันนี้ผ่านข้อหนึ่งผ่านณ ขณะนี้คุณพิธาผ่าน ข้อสองคือนโยบาย

เขาก็จะมีการอภิปรายนายก เขาอภิปรายประวัติเป็นอย่างนั้น อ่า
ไอ้นี่เคยเป็นอย่างนี้ไอ้นั่นเป็นอย่างนั้นดูตัวคุณตอบโต้ได้ไหม
ชี้แจงแล้วเป็นยังไงมีเหตุมีผลน่าเชื่อหรือเปล่า
คือในที่ประชุมเขาเป็นอย่างนั้น เจ็ดร้อยห้าสิบคนวันนั้น
เขามีสิทธิ์อภิปรายอย่างคราวที่แล้วก็อภิปรายเรื่องคุณธนาธร
เรื่องพลเอกประยุทธ์ เขาก็อภิปรายว่าพลเอกประยุทธ์
เรื่องรัฐประหารเรื่องมาจากเผด็จการเขาว่ากันไป
ก็ดูที่ว่าคุณในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรี
จะตอบโต้อย่างไรเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นเรื่องของการดีเบต
แต่ไม่ใช่ดีเบตกับฝ่ายอื่นข้างบนกับข้างล่าง
ถ้าคุณพิธาตอบคำถามได้
แล้วเป็นที่ พอใจไม่มีประวัติอะไรเสียหาย
เขาผ่าน เพราะคุณพิธาจะต้องถูกอภิปรายก่อน
อาจารย์เชื่อว่าต้องถูกอภิปรายก่อนอ๋อแน่นอนผมเชื่อว่าฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยเขาคงอภิปราย
ต่อให้มีเสนอชื่อคุณพิธาคนเดียวไม่มีไม่มีใครเสนอแข่ง
พิทาจะต้องถูกคนนี้บอกคุณพิธาไม่ดีอย่างนั้นคุณพิธาไม่ดีอย่างนี้
ถ้าคุณพิทาตอบคำถามได้ จบ ก็ผ่านเพราะเราก็ต้องดูด้วย
เราจะไปหลับหูหลับตาได้ไงเราก็ต้องนั่งฟังนั่งดู
คนจะเป็นนายกมันต้องสามารถที่จะแสดงตัวตนของตัวเอง
หน้าสาธารณะทั้งในและต่างประเทศ
มันต้องฝ่าด่านอรหัน มามันต้องฝ่าด่านอรหันต์สิครับ
ประการต่อมาเขาเวลาอภิปรายเขาคงพูดเรื่องนโยบายต่าง
พักร่วมที่จะเอามาด้วยกันเนี่ยเขาก็คงต้องวิพากษ์วิจารณ์ด้วยเหมือนกัน
อาจารย์เดี๋ยวเรื่องนโยบายเดี๋ยวผมขออนุญาตไปนโยบายนะแต่ผมขอย้อนมานิดนึง
ตัวบุคคลในขณะนี้เนี่ยความรู้ความสามารถ
เกี่ยวกับประวัติส่วนตัวตรงนี้ โอเคผ่านก็ผ่าน
ภาษาอังกฤษอะไรต่างตรงนี้อาจารย์มองว่าผ่าน ผ่านเขาผ่าน
แต่ไปรอดูว่าถ้าถูกอภิปรายในที่ประชุมรัฐสภาวันนั้น
แล้วมีใครหยิบเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือจะเรื่องกี่เรื่องขึ้นมาเนี่ย
คือบางทีเราก็ไม่รู้ จะตอบได้ไหมหรือจะเคลียร์ได้ไหม
บางทีเราไม่รู้จริงเราก็ต้องฟังครับ
เขาคงไม่ได้ให้นายกมาถึงแล้วก็โหวตเลย
หุ้นสื่อไอทีวี อันนี้ก็แล้วแต่
ก็ต้องไปดูว่า จะเคลียร์หรือยัง ไม่รู้ว่าจะมีใครจะมีใครหยิบมา
อภิปรายหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอบได้แบบไหนแบบไหนใครน่าเชื่อถือไม่น่าเชื่อถือเพราะตัวเขาเองถ้าเกิดมีใครหยิบมาเขาก็ต้องชี้แจง ก็เหมือน แล้วจะตอบได้แบบไหน ยังไง อืม
เวลาถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเขาก็ต้องชี้แจง ว่าหุ้นนี้มันเป็นยังไงเขาเคยทำอะไรก็ว่ากันไป
แล้วแต่จะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็อยู่ที่ตัวเราคนโหวต
ข้อสามคือนโยบาย นโยบาย
เพราะเวลาคนจะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยคุณภาคภูมิ

จะถือว่าเป็นชูทงของการเป็นนายกรัฐมนตรี

ผมเชื่อว่าก็อาจจะมีสมาชิกหยิบ

ถึงตัวนายก ครับ นะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เขาจะต้องตอบต้องชี้แจงจะต้องแถลง

อย่างถ้าเกิดจะมีคนถามว่า

อาจจะพอใจไม่พอใจจะโหวตให้หรือไม่
แล้วผมก็อาจจะนั่งฟังแล้วผมพอใจไม่พอใจมันก็เรื่องของผม
ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะตอบยังไง
เรื่องเกณฑ์ทหารผมก็จะฟัง ครับ
หรือเรื่องปฏิรูปกองทัพปฏิรูปนู่นปฏิรูปนี่

ผมพอใจหรือไม่พอใจผมถามแล้วเขาตอบชี้แจงแล้วอืม
จบผมก็จบ แล้วผมก็ตัดสินใจโหวต
ถ้าเป็นเสียงณขณะนี้สามร้อยสิบเสียงเท่ากับว่าทางก้าวไกลและคุณพิธาขาดอีกหกสิบหกเสียง
ถึงจะผ่านด่านอรหันต์ กึ่งหนึ่งเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภา ครับ
อาจารย์คิดว่า หกสิบหก เสียงจากสวเนี่ย จะมีโหวตให้กับคุณพิธาพอไหม
อันนี้ก็เป็นการแสดงความสามารถของคนที่จะเป็นผู้จัดการประสานความร่วมมือ
ครับ อ่า ก็คือตัวคุณพิธา ขนาดหาเสียงนี่เรายังหาเสียงได้
คะแนนถล่มทลาย เพราะนั้นจะต้องหาเสียงกับพรรคการเมืองเพื่อไทย ครับ
หาเสียงการเมืองร่วมกับพรรคอื่นๆ ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ พรรคของตัวเองและก็หลายๆพรรค อันนี้ก็เรียกว่าประสานความร่วมมือ เป็นการแสดงความสามารถของคนที่จะเป็นนายก อืม
และในขณะเดียวกันถ้าเสียงไม่พอ แวบไปภูมิใจไทยได้ไหม
แวบไปประชาธิปัตย์ได้ไหมถ้าแวบแล้วเขาไม่เอา ก็มาที่สว
ก็จะต้องประสานกันไม่ใช่บอกว่ายืนอยู่แล้วบอกเอ้าโหวตก็โหวตไม่โหวตก็ไม่โหวต
ผมว่าคงไม่ใช่อย่างนั้นเพราะในทางการเมืองเนี่ย
เท่าที่ผมเห็นไม่ว่าจะเป็นกฎหมายไม่ว่าจะเรื่องการโหวตตัวบุคคล ไม่ว่าจะเรื่องอะไร อ่า
มีการประสานมีการทำความเข้าใจมีการขอความร่วมมือกันทั้งสิ้น
เพราะฉะนั้นก็เป็นการแสดงความสามารถของตัว ผู้นำที่จะต้องประสาน ครับ
ถ้าสมมุติว่าเสียงไม่พอจำเป็นต้องใช้สวจริงๆก็สามารถที่จะประสานกลุ่มนั้นกลุ่มนี้คนนั้นคนนี้ก็หาให้ได้
เสียงแปดสิบเสียงร้อยเสียง อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ

ใช่เพราะการโหวตกันอยู่อยู่ดีไม่มีใครโหวตให้ล่ะ มันก็ต้องมีการประสานกันทั้งนั้น
ต่อให้ได้ไปเป็นนายกคุณจะเสนอกฎหมายคุณจะเสนออะไรยังไงจะเสนองบประมาณคุณก็ต้องมีการ

ฝ่ายผมเนี่ยเป็นเลขาวิบเนี่ยได้รับการประสานจากหลายๆฝ่ายอยู่บ่อย

ท่านสวมันไม่ อยากได้อย่างเขาก็ประสานมามาทำความเข้าใจนัดหมายผู้เกี่ยวข้อง มาพูดคุยกัน
นี้ ขอเชิญบ้างคนไหนบ้างเขาก็จะมานั่งคุยกัน
อาจารย์แต่ทีนี้คนเขาก็มีคำถาม ว่าทำไมจะต้องไปอะไรข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม
ก็สวก็โหวตตามฉันธามติของประชาชนที่เขาเลือกสอสอ ให้กับพรรคไหนมากที่สุด
แล้วเขาก็ไปฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลไปเลยไม่ได้เหรอ
นั่นแสดงว่าเขาเลือกมาแล้วว่าเขาอยากให้พักนี้พักนี้เป็นผู้บริหารประเทศ
เขาอยากได้ให้พักนี้ได้ชนะเลือกตั้ง แต่เขาไม่ได้บอกว่าโหวตแล้วให้พักนี้มาเป็นรัฐบาล
เพียงแต่โหวตแล้วให้มาเป็นสอสอ

ก็เขาโหวตแล้วให้ชนะเลือกตั้งเป็นสสในเขตนั้นเขตนี้
แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าเขาต้องการโหวตให้เป็นรัฐบาลเนี่ย
แปลว่าเขาต้องโหวตแบบแลนด์สไลด์คือสองร้อยห้าสิบเอ็ดขึ้น
แสดงว่าถ้าเราย้อนมาที่ข้อหนึ่งคือเสียงเสียงสอสอข้างมากของรัฐบาลเนี่ย
อาจารย์กำลังบอกว่าสามร้อยสิบเสียงที่ก้าวไกลบอกว่าตอนนี้
ผมไปเจรจาแล้วก็จะฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันยังไม่ใช่รัฐบาล
เปล่าใช่แล้วใช่แล้วเพียงแต่ผมบอกว่าคุณกำลังเข้าใจผิดอย่าไป จับแพะชนแกละครับ
อะยังไงฮะอาจารย์ หลายคนเนี่ยมักจะเข้าใจผิดแบบจับแพะชนแกะ
ครับ คือตัวพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาได้เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดหรือหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงเท่านั้น
ของพรรคเขาพรรคเดียว เออยังไม่ได้หมายความว่าเขาได้เสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่ง
เข้าใจหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนเนี่ย
เขาโหวตให้เป็นเสียงส่วนใหญ่ อีกตั้งสามร้อยห้าสิบเนี่ยเขาไม่ได้โหวตให้
ผมกำลังบอกว่าไม่ได้หมายความว่าเขาแลนสไลด์ซึ่งประชาชนโหวตมาให้เป็นรัฐบาลทันที
เพราะฉะนั้นคำถามหรือว่าสิ่งที่พุ่งมายังสองร้อยห้าสิบสวบอกว่า
คุณต้องโหวตให้คุณพิทาให้ก้าวไกลเป็นนายกสิ มันยังไม่ใช่เพราะเขายังไม่ใช่
เพราะประชาชนทั้งประเทศยังไม่ได้โหวตมาว่าให้คุณพิธาเป็นนายก
เพราะถ้าเขาต้องการโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกเนี่ยเขาต้องโหวตมาเกินกว่าสองร้อยห้าสิบเอ็ด
หรือโหวตมาสามร้อยเสียงอะไรอย่างนั้น ยัง แล้วถ้าแล้วถ้าก้าวไกลบอกว่า
เอาก็เพื่อไทยก็ให้ผมเป็นนายก ประชาชาติไทยสร้างไทย เป็นธรรมเสรีรวมไทยก็ให้ผมเป็นนายกนี่ไง
รวมกันสามร้อยสิบเสียงอย่างนี้จะถือว่าเขาเขาเป็นเสียงข้างมากที่สวจะ
ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะปฏิเสธพรรคก้าวไกลเพราะว่าเป็นแกนนำ ครับ
ในการประสานความร่วมมือแล้วก็ได้เสียงส่วนใหญ่มาแล้ว
แล้วสวโหวตไปเลยไม่ได้เหรอฮะตั้งแต่ข้อหนึ่งไม่ต้องไปดูข้อสองข้อสามได้ไหม
เออเวลาคุณไปโหวตวันที่สิบสี่นึงคุณก็หลับหูหลับตา
ไปโหวตโดยไม่ดูไม่ดูตัวคนได้ไหมคุณภาคภูมิ
ผมถามคุณดิคุณก็ต้อง ผมผมผม

ผมถามวันเลือกตั้งเวลาคุณจะไปโหวต

ราะฉะนั้นก็ขอให้ผมได้มีโอกาสช่องเล็กๆนิดหนึ่งในการตัดสินใจคุณจะมาบังคับ แบบคลุมคุมถุงชนกับผมทำไมล่ะเห็นไหมผมไม่ได้
มีลูก เล่นอะไรหรอกเพียงแล้วคุณก็ไม่ควรจะถามคำถามนี้แบบเพื่อจะสร้างประเด็นเป็นปัญหา ต่อไป แต่เหมือนกับเป็นเรื่องปกติ ที่ท่านสสสวทุกคนในสภาแต่สสนี่เขามีระบบพรรค อา ครับ อืมอืม ครับอืม
พรรคจะเอางี้เขาก็จบ แต่สวสองร้อยห้าสิบมันไม่มีระบบพรรค เพราะฉะนั้นแต่ละคนเขาก็มีสิทธิ์ตัดสินใจของเขา ครับ
อาจารย์ครับผมขอพักครู่เดียว เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ให้อาจารย์ช่วย ช่วยวิเคราะห์ให้เราฟังหน่อย
ถ้าสมมุติ มันเกิดการ เสียงไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกขึ้นมาในการโหวตเลือกนายกของก้าวไกลเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ
แล้วทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าเอาก้าวไกลความจริงคุณก็ ก็เป็นฝ่ายค้านก็ได้นะ
อันนี้คนก็วิภาควิจารณ์เยอะ ใช่ไหมฮะต้องยอมรับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะอาจารย์อธิบายฟังหน่อยพักกันครู่เดียวครับ ครับ ครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ
ครับคุยกันต่อนะฮะเรื่องของการโหวตเลือกนายกซึ่งสวสองร้อยห้าสิบสวจะร่วมโหวตกับทางสสนะฮะตามบทเฉพาะการของรัฐธรรมนูญ
คือท่านผู้ชมครับเอาละสิ่งที่เราอยากให้เป็นกับสิ่งที่มันเป็นเนี่ยบางทีมันก็แหม หลายท่านอาจจะบอกว่าทำไมสวต้องมาร่วมโหวตก็ในเมื่อกฎหมายบังคับอยู่ในขณะนี้ยังไงสวก็ต้องร่วมโหวต ไม่มีทางอื่นเลยใช่ไหมฮะอาจารย์ ก็มี คือไม่อยากให้สวโหวตก็สสห้าร้อยก็โหวตกันเอง เพราะว่ามันใช้เสียงสามเจ็ดหก ก็ตัด สองสามพรรคออกไปซะสมมุตินะนะ ถ้าตัดบาง ครับ
ออกไป ก็สามารถจะขณะนี้มันสามร้อยสิบเสียงก็เอาภูมิใจไทยมาอีกสิบเสียงมาร่วมโหวต มันก็เป็นสามร้อยแปดสิบแล้ว เกินสามร้อยเจ็ดสิบหกละ อืมมันก็ปิดสวิตช์โดยไม่ต้องใช้มือสวแม้แต่ มือเดียวนะฮะเพราะนั้นก็สามารถที่จะ มีรัฐบาลโดยปิดสวิตช์สวได้
อาจารย์วันชัยกำลังจะบอกว่าถ้าพรรคก้าวไกลจะจะก้าวข้ามเรื่องของสวสองร้อยห้าสิบคนไปเนี่ย
เพราะว่าเห็นมีหลายคนที่ออก เพจแสดงความคิดเห็นโพสต์ข้อความให้ปิดสวิตช์ปิดสวิตช์ เรียกร้องกันให้ปิดสวิตช์ตลอดจนครูบาอาจารย์ต่างๆทำการโหวตให้ปิดสวิตช์ ครับ
ก็ปิดง่ายนิดเดียว ก็คืออย่าให้สวมาใช้สวิตช์นี้ ก็ใช้สวิตช์ของสส ก็เอาแค่ประชาธิปัตย์อีกยี่สิบห้าเสียง
เอาของภูมิใจไทยอีกเจ็ดสิบเสียงมันก็เกินแล้ว สวก็แทบจะไม่ต้องใช้สวิตช์ไม่ต้องใช้ถูกปิดไปโดยอัตโนมัติเลย
แต่ถ้าเขาบอกเขาไม่ได้ร่วมรัฐบาลด้วยเขาก็เขาก็ไม่จำเป็นจะต้องไปโหวตนายกให้กับทางฝั่งที่เขาเป็นรัฐบาลกันนี่
สวเขาก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลด้วยเนี่ย
แต่แต่ณขณะนี้ถ้าตาม ถ้าถ้าเอาเหตุผลตรงนั้นน่ะ เขาก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลด้วย ใช่
เขาหมายความว่าการโหวต ให้กับ พรรคเสียงข้างมากก็ไม่ จำเป็นต้องเป็นรัฐบาลด้วย ครับ

โหวตได้ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นรัฐบาลด้วยมันไม่ได้โหวตเพื่อจะเป็นรัฐบาลโหวตเพียงนายก
ขั้นตอนเนี่ยมันเพียงโหวตนายก พอโหวตนายกเสร็จเรียบร้อยนายกก็ไปจัดว่าจะเอาใครร่วมกันเป็นรัฐบาลบ้าง อ่า
แต่โดยหลักการเนี่ยเขาจะคุยกันก่อนนะฮะแต่คนอื่นไม่ได้เป็นในความเห็นของผม ครับ
เพื่อเป็นหลักประชาธิปไตยและต้องการปิดสวิตช์ก็ร่วมโหวตให้เขาไป และตัวเองเขามาทำหน้าที่ฝ่ายค้านก็ได้
แม้ว่าจะโหวตไปแล้วถ้าเกิดนายกทำงานไม่ดีอะไรยังไงก็คุณก็ตรวจสอบเขาในเชิงฝ่ายค้านไป
ไม่ต้องกลัวว่าเราเป็นฝ่ายค้านเราจะเราจะไปโหวตนายกให้เขาทำไม ผมเนี่ย
คือสมมุติเราเราต้องการปิดสวิตช์เราก็ประกาศชัดว่างานนี้ผมจะโหวตให้กับเสียงข้างมากสสนั่นแหละ
แต่ผมเพื่อปิดสวิตช์สว และผมจะขอทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน ก็ประกาศชัด ทำได้ไหมได้ อ่า อืม
อาจารย์คิดว่าทำอันไหนง่ายกว่าระหว่างที่ก้าวไกลจะไปคุยกับทางพรรคอื่น
ที่ไม่ได้มาร่วมรัฐบาลด้วยกันให้เขาโหวตนายกตรงนี้ให้กับ ไปคุยกับสว
ตามขั้นตอนหนึ่งสองสามอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟัง
ผมว่าคุยกับพรรคการเมืองก็น่าจะง่ายกว่าเพราะมาจากการเลือกตั้งด้วยกัน
แล้วก็คุยกับสวผมว่าก็ไม่มีอะไรที่มองดูแล้วว่ามันเป็นอุปสรรคปัญหานะ
คือเหมือนเราไปตั้งแง่เอาเองคิดว่าสวนี่มาจากสองลุง
ใช่เพราะถ้าถ้าฟังจากอาจารย์เนี่ยคนจะรู้สึกว่าโอ้โหถ้าเป็นชื่อพิธาเนี่ยมันต้องฝ่าด่านอรหันต์เยอะเหลือเกิน
คือคุณต้องเข้าใจ แพทองธารชื่อเศรษฐาอะไรแต่ถ้าเป็นชื่อพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรอาจจะแบบยกให้เลยหรือเปล่า
คือถ้าสองลุงนี่มีเสียงเป็นร้อยเนี่ยนะ แต่ละคนนี่ได้เป็นร้อยเนี่ยนะ อ่า ครับ
คุณยังน่าวิตกกังวล อืม แต่วันนี้ท่านได้เสียงเท่าไหร่อะ
รวมไทยสร้างชาติ ได้ สามสิบหก เออ เออแล้วท่านจะมีอำนาจอะไรต่อ
พลังประชารัฐได้สี่สิบ เออแล้วจะมีอำนาจอะไรต่อสองพรรคนี่ได้เจ็ดสิบเสียง
เอาอย่างถ้าเกิดพลังประชารัฐสมมุติมันเกิดว่าใครก็ไม่ได้
ชื่อพิธาก็ไม่ได้ชื่อใคร ถ้าเพื่อไทยเขา เขาจับคั่วใหม่
เพราะว่าพักอันดับหนึ่งไม่สามารถดำเนินการได้ สำเร็จ เขาก็ สามารถจับขั้วใหม่ได้
ถ้าเพื่อไทยไปจับคั่วใหม่แล้วมีภูมิใจไทยมีพลังประชารัฐมีประชาธิปัตย์อะไรอย่างเงี้ยเกิน
เกินครึ่งหนึ่งของสภาผู้แทน แล้วเขาผ่าทางตันเอาเพื่อก้าวข้ามความขัดแย้ง
เหมือนที่บิ๊กป้อมเคยหาเสียงเอาไว้ตอนหาเสียงเลือกตั้งแล้วเสนอชื่อพลเอกประวิตรขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายก
ให้รัฐสภาเลือก สว ยกมือให้ไหม อืม ก็สวคงจะต้องดูในหลักการเดียวกันเหมือนกัน
ไม่มีเลือกที่รักมักที่ชังแบบข้อหนึ่งผ่านเลยข้อสองข้อสามไม่ต้องฟัง
ว่าเขาก็ต้องดูว่า พลเอกประวิตรเหมาะหรือเปล่า กับสถานการณ์อย่างนี้
ในแบบนี้ผมเชื่อว่าทุกคนก็แบบเดียวกันรวมเสียงข้างมากนั่น หลักการผ่านครับ
ต่อไปก็ต้องดูต่อไปอันนี้ก็เป็นความสามารถของตัวคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
ที่จะประสานกับทุกฝ่ายได้หรือเปล่า เหมือนกันนะผมว่าพลเอกประวิตรก็ต้องทำอย่างนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ต้องทำอย่างนั้น ครับ
ผมอยากจะบอกกับคุณภาคภูมิ นับแต่วันเลือกตั้งสิบสี่
ผลออกมาตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้ว อำนาจของสองลุงเนี่ยจบแล้ว
หรือฮะ อำนาจมันอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎรห้าร้อยเสียงที่มาจากการเลือกตั้ง
เท่านั้นสองลุง ก็อยู่ในระหว่างที่ท่านอย่าง ลุงป้อมท่านก็อาจจะทำการเมืองต่อไปหรือไม่
เพราะท่านบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่ง ส่วนลุงตู่ท่านก็หมดแล้วอะ จบแล้ว ครับ
แล้วในสภาท่านก็ไม่ได้มีเสียงอะไรแบบเป็นร้อยๆ เหมือนพรรคอื่น
ถ้ามีเสียงเป็นร้อยนี่ผมว่าท่านยังจะมีบทบาท แล้วก็อาจจะประสานนู่นประสานนี่ได้ อืม
แต่ตอนนี้ผมถือว่าจบแล้วนับแต่วันเลือกตั้ง
เพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้ใครมาวิตกกังวลว่าเฮ้ยสวนี่มันยังอยู่ใต้อิทธิพล
สมมุติว่าอยู่ใต้แล้วไปทำอะไร สมมุติว่าอยู่ใต้อิทธิพลของลุงตู่ลุงป้อมเนี่ย
แล้วถามว่าจะทำอะไร ภาคภูมิลองบอกมาสิ
ท่านจะสั่งให้ไปทำอะไร สั่งให้อยู่เฉย
ไม่ต้องโหวตให้ใครเลยให้มันเกิดศูนยากาศเออ
เพื่อ เพื่อ ล็อก เพื่อรอโหวตอีกฝั่งหนึ่งที่ที่อาจจะเป็นฝั่งที่ต้องการอย่างเช่นโหวต
มีสติ ปัญญา หรือเปล่าที่คุณสั่งแบบเนี้ย คุณรู้ไหมว่าโลกมันเป็นยังไงให้ บิ๊กป้อมอะไรพวกนี้ ซึ่ง
รู้ไหมว่าสังคมมันเป็นยังไง เราพูดได้คิด ได้ ครับ
แต่ทุกอย่างต้องยืนอยู่บนข้อเท็จจริง เพราะจำนวนสสของพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
เวลาเราจะมีใช่เวลาเราจะมีอำนาจเนี่ย
แล้วจะสั่งอะไรจะทำอะไรมันก็ต้อง ดูว่า บริบทตรงนั้นเนี่ยมันใช่หรือเปล่า
ก็เสียงเรามีอยู่แค่หกเจ็ดสิบเสียงเราจะไปทำอะไร
แสดงว่าตอนนี้อาจารย์เชื่อว่าปิดสวิตช์สามปอไปแล้ว
สองปสองลุงเนี่ย จบแล้วนับแต่วันเลือกตั้งอะ
จะไปมีอะไรอะ อยู่ที่ว่าพักที่ได้คะแนนเสียงที่ประชาชนเลือกมาเยอะๆเนี่ย
คุณจะเดินไปต่อได้ยังไง คุณจะไปทำยังไง
เขาก็บอกว่าเป็นเรื่องของประชาชน เขาจะมาขวางทางของประชาชนทำไม
เขาก็บอกแล้วไงเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนเมื่อพี่น้องประชาชนตัดสินใจมาแล้ว
เขาจะทำอะไร ก็มีการเลือกตั้ง ครับ
ก็เมื่อเลือกตั้งแล้วผลเลือกตั้งมันออกมาอย่างนี้
ก้าวไกลมาอันดับหนึ่งเพื่อไทยมาอันดับสอง
ก็เป็นเรื่องของพรรคการเมืองเหล่านี้จะว่ากันต่อไป
จนกระทั่งพรรคเหล่านี้ทำอะไรไม่ได้มันก็อาจจะเป็นเรื่องของรวมไทยสร้างชาติ
หรือพลังประชารัฐหรือเปล่า อ่า นี่ไงตรงนี้เนี่ย
แต่จะมาโทษอาจารย์วัญชัยกำลังบอกว่าแต่ก็คุณก็จะมาโทษสวไม่ได้นะ
ว่าก้าวไกลกับเพื่อไทยเขาไปต่อไม่ได้จนต้องมาถึงพลังประชารัฐ
กับรวมไทยสร้างชาติเขาจะทำอะไร ผมว่าตอนนั้นเขาเป็นไปได้ยากอะ
เพราะเสียงมีอยู่เจ็ดสิบอะถ้าพรรคการเมืองอื่นๆไม่มาร่วมกับเขา
มันจะเอาได้ยังไง อย่างน้อยก็ต้องมีพักใหญ่มา
พรรคใหญ่ๆเนี่ยมันต้องรวมกันให้ได้เกินกว่าสองร้อยห้าสิบเอ็ด
ลำพังสองพรรคนี้ หมดแล้ว จบนับแต่วันเลือกตั้งแล้ว ครับ
ผมจึงไม่อยากให้พี่น้องประชาชน ครับ
มากังวลกับลุงนั้นลุงนี้แล้วก็ไม่ต้องมากังวลกับสว
เราเคารพเสียงของพี่น้องประชาชน แล้วก็อย่าไปเที่ยวจับแพะชนแกะว่า
อย่างนั้นว่าอย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยเราอธิบายกันด้วยหลักการและเหตุผล
ครับ มากกว่าที่จะไปเอาความเกลียดความกลัวความชอบไม่ชอบ
อาจารย์ครับสุดท้ายเวลาหมด อาจารย์ ตอบคำถามนี้หน่อยได้ไหมฮะ
เพราะประชาชนเขาติดแฮชแท็กเอาไว้แล้วเขาถามสวมีไว้ทำไม
สวมีไว้ทำไม มีไว้ในการกลั่นกรองตรวจสอบ แล้วก็ถ่วงดุล
แล้วโหวตนายก เพราะ มันเป็นกฎหมายที่มันยังมีอยู่
ในสถานการณ์อย่างนั้นตอนนั้นประชาชนต้องการ อ่า
แต่เมื่อวันนี้ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยน
แล้วก็กำลังจะหมดไปตามกาลเวลาแล้ว และพร้อมโหวตตามฉันทามติประชาชนนั่นแหละ
แต่มันมีหนึ่งสองสามอย่างที่เล่าให้ฟัง อืม ก็เป็นเรื่องปกติ นะ
มันมันไม่ได้เป็นการขวางทางประชาชนผมยืนยัน ครับอะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้จากสมาชิกวุฒิสภาหนึ่งในสองร้อยห้าสิบสว.
อาจารย์วันชัยสอนสิรินะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับสวัสดีครับ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง